เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไทยรัฐเจาะประเด็นได้นำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถไร้คนขับไปบ้างแล้วนะครับ
ซึ่งถึงแม้จะขับโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ายังคงมีคนขับคอยดูแลอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปคุมรถได้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน
โดยรถต้นแบบนี้ถูกเรียกว่ารถบัสแห่งอนาคต
มีระบบชาร์จไฟไร้สายให้กับผู้โดยสาร เข้าจอดเทียบป้ายได้แม่นยำชิดขอบทางเท้า
แต่การที่จะนำมาใช้วิ่งได้จริงก็อาจจะต้องรอการแก้ไขกฎหมาย
รวมไปถึงการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดความมั่นใจในความปลอดภัย
ที่จะนำมาใช้ขนส่งผู้คนได้คราวละมากๆครับ
ในอนาคตอันใกล้รถบัสโดยสารอาจจะวิ่งบนท้องถนนได้เอง

กำลังพัฒนายานยนต์สำหรับการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ
รถบัสโดยสารกึ่งขับเคลื่อนอัตโนมัติ
ในงานแสดงยานยนต์ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์
รถบัสคันนี้ติดตั้งเทคโนโลยีตรวจจับสัญญาณไฟจราจร
ตรวจจับรถคันอื่นและคนเดินข้ามถนนตลอดจนจักรยาน
รถจะขับเคลื่อนสู่จุดหมายปลายทางอย่างถูกต้อง
ภายใต้การดูแลของคนขับรถ The most important thing is
Have more safety in the bus. Um, the systems work twenty-four hours a day ฮาร์ดมัตชิกหัวหน้าโครงการเปิดเผยว่า
รถบัสคันนี้มีระบบเสริมความปลอดภัย

กล้อง ยี่สิบ ตัวจะช่วยเป็นหูเป็นตา
มีทั้งเรดาร์และระบบอื่นๆ
พร้อมทั้งจดจำความหมายและการตอบสนองต่อระบบไฟจราจร
ที่สำคัญคือคนขับรถจะคอยดูและเข้าควบคุมรถแทนได้ตลอดเวลา
นี่เป็นสิ่งสำคัญของการพัฒนาในระยะ ห้า ปีข้างหน้า
ในส่วนของผู้โดยสารจะมีที่ชาร์จแบตมือถือแบบไร้สายไว้บริการ
มีหน้าจอเทคโนโลยีแจ้งความเร็วและข้อมูลเส้นทางไว้ให้ดู
Highway Pilot and put it into the bus. But on top of that, วูฟกัง เบิร์นฮาร์ดหัวหน้าฝ่ายรถบรรทุกและรถบัสของเดมเลอร์เปิดเผยว่า
ระบบเหล่านี้ได้รับการพัฒนาต่อมาจากโครงการไฮเวย์ไพลอต

สำหรับรถบรรทุกที่ใช้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติบางส่วนบนมอเตอร์เวย์
ซึ่งได้มีการพัฒนาระบบออกมาทั้งการจดจำไฟจราจร
ระบบจดจำสิ่งกีดขวางทั้งรถคันอื่น
จักรยานยนต์และคนเดินข้ามถนน
ปัจจุบันฟิวเจอร์บัสวิ่งรับส่งผู้โดยสารในอัมสเตอร์ดัม

ยังไม่ได้มีการผลิตออกมาใช้จริง
แต่ทางบริษัทคาดว่าจะมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมา
ทดแทนรถบัสแบบที่เราใช้กันอยู่ในตอนนี้
แต่ถึงอย่างไรก็ต้องมีการแก้กฎหมายมารองรับ
เพราะกฎหมายจราจรตามอนุสัญญาเวียนนา
ยังมีการจำกัดไม่ให้ใช้เทคโนโลยีรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ

โดยมีการกำหนดให้ผู้ขับขี่รถ
ต้องวางมือบนพวงมาลัยทุกครั้ง
ขับด้วยความเร็วเกินกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

คงประมาณปลายทศวรรษนี้เองที่เราจะได้ใช้ระบบดังกล่าว

ระบบแบบนี้เหมาะและจะสร้างความสะดวกสบาย
ให้กับผู้โดยสารที่เดินทางเส้นทางเดียว
และมีการขึ้นลงสถานีเดียวกันตลอด
ตอนนี้เรียกได้ว่าการพัฒนายังอยู่ในช่วงเริ่มแรกเท่านั้น
เรียกได้ว่าเป็นระดับสองจากทั้งหมดห้าระดับ
ยังสามารถมีการพัฒนาปรับปรุงได้อีกมาก
และท่ามกลางความท้าทายต่าง
เขาเชื่อว่าถึงอย่างไรก็ตาม
หลายฝ่ายมองเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีนี้มีประโยชน์
มากเกินกว่าที่จะหายไปเฉย
ต่อไปการขับขี่ปลอดอุบัติเหตุไม่ทำให้เกิดมลพิษ
และนี่คือก้าวแรกของการพัฒนารถบัสโดยสารแห่งอนาคต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน